คุณผู้ชมคะถ้าที่ฉันพูดชื่อของนายสิทธิชัยผาบชมพูหลายคนอาจจะแบบ
ชื่อของเขาปรากฏในข่าวแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่นัก
เพราะว่าเขาถูกรวบตัวคาผ้าเหลืองเลยค่ะ
ในการปลอมบัตรเครดิตแล้วก็ไปใช้จ่ายกว่าสิบสามล้านบาท
แล้วก็หนีคดีไปบวชอยู่ที่นครราชศรีมาค่ะ
เนี่ยค่ะขออนุญาตเบลอหน้านะคะแต่เชื่อว่าหลายคนก็จำหน้าเขาได้
โยนมาก่อนเล่นนู่นเล่นนี่มาเยอะแยะมากมาย
คือตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ร่วมกันทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมร่วมกันใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบนะคะ
ปศเขาบอกว่าหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงต้นปี
ที่อำเภอเมืองอุดรธานีทำรายการช่วงเดือนธันวาคมปีหกหนึ่ง
รวมเป็นเงินเนี่ย สิบสามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท อืม
ต่อมาตำรวจเขาก็สืบสวนกันไปนะคุณ
เพราะว่ามีการทำเป็นขบวนการค่ะรวมแล้วนับได้สิบเอ็ดคน
ผู้ร่วมขบวนการบางส่วนถูกจับตัวไปแล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนก็ได้สืบทราบมาค่ะว่า
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เอาไปบุกเอานำกำลังไปรวบตัวเลย

อย่างที่บอกหลายคนรู้จักหน้าค่าตาเขาเป็นอย่างดีอะค่ะ
เขาบอกว่ามีคนติดต่อให้เขาไปหาโรงแรมที่รับรูดบัตรเครดิต
ก็เข้าใจว่าบัตรนั้นเป็นบัตรที่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เรื่องแรกในชีวิตคือตั๊ดสู้ฟุตแล้วก็ผลงานละครทีวีละครโทรทัศน์หลายเรื่องเลย
แล้วก็มีผลงานด้านโฆษณาถ่ายแบบอีกมากมายด้วย
ต้องรอให้ตำรวจทำงานก่อนนะครับ